คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้เรากลับไปติดตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
สำหรับการชุมนุมของกลุ่มม็อบทะลุฟ้านะคะ
ที่นัดรวมตัวกันที่อนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวัน
ธรรมภักดีเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นค่ะไปฟังสถานการณ์ล่าสุดเลยค่ะ
เชิญค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ที่แยกสามเหลี่ยมดินแดง
ถ้าเราเห็นภาพอยู่ในขณะนี้นะคะค่อนข้างที่จะเริ่มตึงเครียดแล้วนะคะ
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีการเดินเท้าข้ามสิ่งกิดขวางที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
จัดเตรียมไว้ก็คือจุดด่านแรกตรงบริเวณถนนดินแดงเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นรั้วรวดหนามเป็นรั้วรวดหนามหีบเพลงเป็นรั้วเหล็กนะคะ
แล้วก็มีแลนคลุมต่างแต่ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถฝ่าด่านตรงนั้นเข้ามาได้
แล้วก็อยู่ระหว่างการเคลียร์พื้นที่โดยรอบนะคะ
เพื่อที่จะเปิดทางให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมทุกคนที่จะเข้ามาในพื้นที่นั้นสามารถที่จะทำได้ค่ะ
จุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ก็คือเกือบจะถึงตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งเป็นจุดที่ทางอ่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปักหลักปักหลักอ่า
ดูแลปักหลักอยู่นะคะแต่ว่าทางทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการนำเอาตู้เดอร์สองชั้นนะคะ
มาปิดทางไว้นั่นหมายถึงว่าพื้นที่การทำงานของสื่อมวลชนทั้งหมด
ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตู้คอนเทนเนอร์
ที่ที่เบื้องหลังตู้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะค่ะภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็น
ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ที่ยังคงพยายามที่จะเปิดทุกช่องทางนะคะ
ในการที่จะให้เข้ามาในพื้นที่ของถนนวิภาวดีรังสิตให้ได้นะคะ
ครับ เราอยู่ในมุมที่พยายามที่จะปลอดภัย
ก็เลยอาจจะทำให้เห็นภาพไม่ค่อยชัดนักค่ะค่ะ ครับ
ผู้ชุมนุมพอเขาผ่านเครื่องกีดขวางแบบที่คุณวิมลวันเล่าไปแล้วเนี่ย
แนวเจ้าหน้าที่แรกที่เขาจะไปเจอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะ
จุดตรงตรงที่เขาสามารถที่จะฝ่าแนวกั้นของตำรวจเข้ามาได้เนี่ย
ยังอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงนะคะตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ระหว่างการรวบรวม
จำนวนคนเพื่อที่จะ น่าจะรวบรวมให้เพียงพอสำหรับการเข้ามาปะทะกับเจ้าหน้าที่
ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะเปิดทางให้เข้ามาเนี่ยมีการโยนหรือว่าปลาประทัด
ยักกันเป็นระยะเสียงค่อนข้างที่จะดังจนเจ้าหน้าที่ต้องมีการใช้เครื่องขยายเสียงแจ้งเตือนว่า
ให้ยุติการชุมนุมแล้วก็ให้ยุติการปลาสิ่งของเพราะว่าการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมในขณะนี้นั้น
ผิดกฎหมายนะคะ อืมค่ะ ตอนนี้การเตรียมพร้อมของเจ้าหน้าที่เนี่ย
เท่าที่ทางคุณวิมลวันสังเกตเนี่ยนอกจากมีตู้คอนเทนเนอร์เพื่อที่จะกั้นไว้แล้วเนี่ย
มีการเตรียมในจุดอื่นอื่นอีกด้วยไหมคะ มีตู้คอนเทนเนอร์สองชั้น
แล้วก็เป็นสามแนวสองถึงสามแนวอยู่ด้านหลังดิฉันนี่แหละค่ะ
แล้วก็หลังจากที่รถจักรยานยนต์เข้ามาแล้วนะคะรถจักรยานยนต์กำลังขับเข้ามา
ใกล้กับตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งอยู่ติดกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้
หลังแนวตู้คอนเทนเนอร์สองชั้นสามแนวของทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประมาณสามกองร้อยนะคะ
การดูแลของถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อป้องกัน
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมประกาศชัดเจนว่าจุดที่เขาจะมุ่งหน้าไป

เข้ามาประชิดแนวแบรี
อร์ของทางเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพกลุ่มผู้ชุมนุม

ครับในตอนนี้ทีมข่าวกำลัง หาจังหวะจับภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นตอนนี้มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายของเขา
คือจริงแล้วคุณวิมลวันฮะ
คือทางเพจเขาประกาศยุติการชุมนุมแล้ว

คือคนที่ยังอยู่ก็ยังชุมนุมกันต่อถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะทางเพจทะลุฟ้ากลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้า
ประกาศแล้วว่าให้ยุติการชุมนุมนะคะ
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่เป็นลักษณะของคาร์ม็อบใช้รถจักรยานยนต์เป็นหลัก
ก็ยังคงปักหลักอยู่ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
จากนั้นก็พยายามที่จะเคลื่อน
ไปยังบ้านของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งแน่นอนค่ะอยู่บริเวณ รอหนึ่งพันหนึ่งรออนะคะ
ก็เลยมีการวางกำลังกันอย่างเข้มข้น
ตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วค่ะ

ฉันเห็นรถของประชาชนอยู่ตรงจุดนั้นด้วย
มีการปิดกั้นการจราจรกันรถของประชาชนบ้างไหมคะ
มีการปิดการจราจรตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วค่ะ
ทำให้บางส่วนอาจจะตกค้างอยู่ค่ะ

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฝากสถานการณ์ไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามกับคุณวิมลวันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนก็มาที่ถนนวิภาวดีรังสิตแล้ว
แล้วก็พยายามจะฝ่าแนวกั้นของทางเจ้าหน้าที่
ซึ่งเป็นรั้วลวดหนามก็บางส่วนก็ฝ่าได้แล้ว
สถานการณ์จะเดินไปแบบเมื่อวานหรือเปล่าต้องจับตานะฮะคุณผู้ชม